เอาละครับเราไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
ทางด้านของผู้ประกอบการภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย
แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารในตัวจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าตอนนี้จากการประเมินเรื่องของราคาที่ดิน

ต้องครับเพราะว่ามีโครงการลงทุนขนาดใหญ่เข้าไป

ที่ดินบริเวณอำเภอปากช่องและอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
กำลังเป็นที่ต้องการของนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์
หลังภาครัฐสนับสนุนการลงทุนโครงข่ายคมนาคมระบบลางแบบเต็มรูปแบบ
และมีเส้นทางผ่านจังหวัดนครราชศรีมา ประตูสู่ภาคอีสาน
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดนครราชศรีมาอยู่ในช่วงขาขึ้น
ส่วนทางกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศ เพราะมีแรงกระตุ้นที่ดีจากหลายโครงการ
เช่นโครงการรถไฟทางคู่มอเตอร์เวย์และรถไฟความเร็วสูง
ทำให้แนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขยายตัวอยู่ในระดับที่ดี
ต่อเนื่องอย่างน้อย สองถึงสาม ปีข้างหน้า
โดยเฉพาะธุรกิจบริการที่พักอาศัยและสถานศึกษา
ณขณะนี้เนี่ยยกตัวอย่างอย่างตรงโคกวดเนี่ยที่จะเป็นสถานีรถของความเร็วสูงเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยไร่หนึ่งไม่น่าจะถึงล้านถ้าแปลงใหญ่นะฮะ
ซึ่งผมคิดว่าขึ้นเยอะมากฮะ สิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ สิบ เท่าเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าที่เช็คดูเนี่ยติดธนรัฐเนี่ย ผมว่าจะก่อนมันสักประมาณไม่ถึงสิบล้าน
เดี๋ยวนี้ต้องมีประมาณถ้าติดธนรัฐนะต้องมี ยี่สิบ ล้านขึ้น ก็อาจจะ สอง เท่าเลย
ผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มองว่านักลงทุนที่สนใจเข้ามาลงสนามซื้อที่ดินเพื่อปลูกสร้าง
หรือเก่งกำไรมีลักษณะที่แตกต่างกันคือ
ที่ดินอำเภอปากช่องจะเป็นกลุ่มนักลงทุนจากส่วนกลาง
กรุงเทพมหานครที่นิยมซื้อที่ดินบริเวณนี้
ขณะที่กลุ่มนักลงทุนท้องถิ่นจะปักหลักอยู่ที่ตัวเมืองนครราชสีมา
ผมคิดว่าคู่แข่งจะเยอะขึ้นนะครับในมุมผู้ประกอบการนะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้ประกอบการท้องถิ่น
มีผู้ประกอบการจากส่วนกลางมาไม่เยอะ
แต่ว่าพอทุกอย่างมันพร้อมผมเชื่อว่าคู่แข่งจะเยอะขึ้น
เชื่อว่าโครงการต่างจะดึงดูดนักลงทุนทั้งในท้องถิ่นและที่อื่น
เข้ามาลงทุนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาอย่างคึกคัก
โดยเปรียบเทียบราคาตึกแถวจาก หกถึงเจ็ด ล้านบาท อาจปรับขึ้นถึง สิบ ล้านบาท
ราคาที่ดินที่โคราชก็ขึ้นไปเยอะนะครับ
บนบนตึกอย่างนี้เราจะเห็น อาคารเป็นสิบล้าน
ห้องแถวเป็นราคาเป็น สิบ ล้าน เหมือนกับในกรุงเทพ
แต่ผู้ประกอบการต่างเห็นตรงกันว่าการเติบโตอสังหาริมทรัพย์
ยังคงกระจุกอยู่ในตัวเมืองและอำเภอปักช่อง
อยากขอให้ภาครัฐเร่งพัฒนาระบบการขนส่ง
และโครงข่ายคมนาคมในเขตพื้นที่ต่าง
ให้สามารถเชื่อมโยงสะดวกสบายรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน